คุณผู้ชมมาดูข่าวดีกันหน่อยนะฮะสบคเพิ่งแถลงไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสุดท้าย แล้ว ค่ะ
ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ก็รับข้อเสนอตามสบคชุดเล็กคลายล็อกเฟสสี่นะครับ
เริ่มมีผลวันจันทร์ที่สิบห้ามิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ร้านอาหารพัฒนาคารโรงแรมจำหน่ายสุราให้นั่งดื่มในร้านได้แล้วนะครับ
แต่ว่ายกเว้นผับบาคาราโอเกะอันนี้ยังเปิดไม่ได้นะอาบอบนวดยังเปิดไม่ได้
บ้านลมบ้านบอลที่ให้เด็กเข้าไปมุดเล่นบอลอันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้
เพราะว่าเสี่ยงกับการเป็นจุดระบาดของโควิด
เน้นย้ำนะคะคุณผู้ชมวันจันนี้สิบห้ามิถุนายนเนี่ยนะคะ
คือยกเลิกเคอร์ฟิลล์แล้วแต่ว่าพรกฉุกเฉินยังคงอยู่นะ
ส่วนเรื่องของการผ่อนคลายระยะที่สี่แน่นอนค่ะพอผ่อนคลายก็จะไม่มีเคอร์ฟิล
แต่ทีนี้เรื่องของสถานศึกษาว่าเอ๊ะจะยังไงโรงเรียนนานาชาติสถาบันกวดวิชา
อันนี้เปิดได้นะคะส่วนโรงเรียนที่มีขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคน
นี่สามารถเปิดได้เลยไม่ต้องรอหนึ่งกรกฎาคมนะเปิดได้เลยสัปดาห์หน้า
ทีนี้การอบรมของรัฐก็จะเริ่มดำเนินการได้เหมือนกัน
แล้วก็การพวกจัดประชุมสัมมนาอบรมพิธีงานพิธีงานเลี้ยงต่างๆในห้องประชุมเนี่ยนะคะ
จัดได้และเขามีกำหนดเกณฑ์มาด้วยนะว่าจะต้องสี่ตารางเมตรต่อคน
คือเอาง่ายค่ะคุณผู้ชม สี่ ตารางเมตรต่อคนแปลว่าเราต้องเว้นระยะห่างกันเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง เมตรนะคะ
แล้วก็งานคอนเสิร์ตก็ให้ใช้ ห้า ตารางเมตรต่อคน ลดความหนาแน่นแล้วก็จะต้องมีความเป็นระเบียบด้วย ครับ
เพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยบางทีคนไปรวมตัวกันเยอะเวลาตะโกนเวลาร้องเพลงมันอาจจะมีพวกฝอยละอองหรือ
กันติดกันไม่ได้นะเอออะไรแบบนี้นะฮะทุกกิจกรรมและกิจการที่ผ่อนปลนไปทุกอย่างยังคงต้องรักษามาตรการระยะห่างทางสังคม
ใส่หน้ากากอนามัยล้างมืออะไรแบบนี้เพื่อป้องกันการระบาดให้มันครบ ยี่สิบแปด วันต้องไม่มีคนติดเชื้อให้เป็นศูนย์ทุกวันนะ ใช่
ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวดีที่เราเฝ้ารอกันมาอยู่ย้ำแบบนี้ทุกอย่างมีผลวันจันทร์ที่สิบห้ามิถุนายนนี้ครับ ใช่ค่ะ